ชาติไทยนะครับก็มีสองข่าวมาฝากก็คือ
ซึ่งเป็นสองผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติไทย
ที่จะเตรียมลงทำศึกสองเกมสำคัญของบอลโลกรอบคันเลือกนะครับ
จะได้สัญญาแบบถาวรก็คือจะซื้อตัวเลยนะครับ
ขณะที่เอกณิตปัญญาเนี่ยดาวรุ่งทีมชาติไทยคนนี้ก็

มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ
ใช่ครับคือตัวของบุ๊กเอกณิตเองเนี่ย

จริงแล้วการได้แชมป์กับต้นสังกัดอย่างเชียงราย

ก็ยังเล่นแบบกล้ากลัวอยู่บ้างแต่พอมาเล่นทีมชาติเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ายังเกรงรุ่นพี่อยู่
แต่พอเริ่มผ่อนคลายขึ้นทำประตูทีมชาติกลับมาเล่นกับเชียงรายเป็นแชมป์ลีกอีก
ผมว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่มั่นใจที่สุดแล้วเขาก็บอกนะครับว่า
แคมป์ทีมชาติมันมีความกดดันเป็นธรรมดาแฟนก็คาดหวังในตัวมากขึ้นด้วย
หลังจากที่ดังแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็ต้องพัฒนาต่อไป
เป้าหมายสองเกมนะครับหลังจากนี้ที่จะเจอกับมาเลเซียแล้วก็เวียดนามเนี่ย
เขาก็บอกนะครับว่าอยากจะช่วยทีมเก็บแต้มให้ได้มากที่สุด
เขาบอกว่าคือตอนนี้มันยังไม่อยากคิดถึงช่วงเวลานั้น
เพราะว่ามันยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอีกมาก
ทางต้นสังกัดเชียงรายเนี่ยผมว่าอยากปล่อย
แต่ดูข้อเสนอให้กับเอกณิตด้วยและที่สำคัญเนี่ย
เห็นคุณฮั่นเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วบอกว่า
ซึ่งได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มไหมนะเชียงราย
คือผมเชื่อว่ายังไม่ได้ไปทีมใหญ่แน่ไง
ก็ไม่มีโอกาสเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชีย

เฉือนเอาชนะซากันโตซุไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ธีรทรเกมนี้ก็ทำไปหนึ่งแอสซิส
แข่งไปสามสิบนัดมีห้าสิบแปดแต้ม
ก็ถือว่ามีลุ้นแชมป์ในปีนี้แหละครับกับฤดูการ สองพันสิบเก้า ในอีก สี่ นัดที่เหลือ
คือค่าตัวมีการคาดการณ์ออกมานะครับ
จะอยู่ที่สักประมาณสองร้อยล้านเยน
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณห้าสิบหกล้านบาท
เมื่อวานก็เน้นไปที่เรื่องการฟื้นฟูสภาพร่างกายรวมถึงความสัมพันธ์ในการเล่น
เก็บตัวมินิแคมป์ก็จะจบนะครับในวันที่สี่พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็จากนั้นเนี่ยปล่อยพักสี่วันครับแล้วกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็ฉลองกันยกใหญ่เลยเนี่ยที่สนามแพสเตดียมเนี่ยเดี๋ยวจะมารวมตัวกัน
รวมถึงสี่นักเตะที่เล่นต่างแดนทั้งกวินธีรทรชนะทิพย์แล้วก็ทิติพันธ์
ตามมาสมทบทีหลังวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนก่อนเดินทางไปมาเลเซีย
คือสี่คนหลังเล่นต่างแดนเนี่ยแทบไม่ได้ซ้อมเราไปซ้อมที่นู่นเลย

โปรแกรมนะครับย้ำตรงนี้ครับทีมชาติไทยจะลงเล่นฟุตบอลโลก
โซนเอเชียรอบคัดเลือกนัดที่สี่ในกลุ่มจีนะครับ
บุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบุกิจจาริวในวันพระราชสมดีที่สิบสี่พฤศจิกายน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป
และจะเริ่มคิกออฟในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
ต่อด้วยนัดที่ ห้า เกมสำคัญเช่นกันครับอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ
ไทยบุกไปเยือนเวียดนามที่มีดิงสเตดียม ก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ
เริ่มแข่งขันเนี่ยในช่วงเวลาสักสองทุ่มนะครับก็คุณผู้ชมยังสามารถติดตามทั้งสองนัด